คุณผู้ชมคะมาดูข่าวนี้กันหน่อยมันก็แปลกดีนะไม่เคยเจอปกติแล้วเนี่ย
เราจะเห็นคนที่ไปทำพวกแบงค์ปลอมพิมพ์แบงค์ปลอม
เข้าใจว่าเขาจะใช้วิธีการในการถ่ายเอกสารต่าง แต่อันเนี้ย ค่ะ
เอามาถ่ายเอกสารเอามาใช้ไม่พอใช้วิธีเอาไอ้แบงค์ปลอมที่ทำขึ้นเนี่ย
ไปหยอดใส่ตู้เพื่อฝากเงิน แล้วคุณผู้ชมมันเข้าไปได้อ่าอ๋อ
งงเหมือนกันนะคะแต่อย่าหาทำค่ะเพราะว่าเจ้าที่ตำรวจตามจับตัวได้ค่ะ
คือตำรวจสภสันทรายเขาไปจับกลุ่มตัวนายดำรงศักดิ์วงตาน้อยอายุสามสิบแปดปี
นี่แหละเนี่ยตอนที่ไปจับนะคะที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
เจอของกลางค่ะเป็นเครื่องปริ้นถ่ายเอกสารจำนวนหนึ่งเครื่อง
แล้วก็มีธนบัตรปลอมเนี่ยฉบับละหนึ่งร้อยรวมเจ็ดฉบับ
ก็นำตัวไปดำเนินคดีแล้วค่ะข้อหาปลอมและใช้สิ่งของทำปลอมขึ้น
ซึ่งเงินตราโดยผิดกฎหมาย ถามว่าทำไมถึงตามมาจับได้
ก็เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่ามีคนเนี่ย
เอาแบงค์ปลอมมาใส่ในตู้เติมเงินเป็นฉบับละหนึ่งร้อยบาท
ใส่ซะยี่สิบเก้าฉบับ รวมแล้วนะคะโอ้โหเป็นไงล่ะ ค่ะ
สองหมื่นเก้า ทีนี้ผู้เสียหายบอกว่าคือเขาบอกว่ารู้เลยนะ
ว่าเป็นเงินปลอมก็แจ้งความร้องทุกข์ไปที่พนักงานสอบสวน
เขาก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นเลยเต็มว่า
เป็นตัวนายดำรงศักดิ์นี่แหละค่ะที่เอาเงินปลอมมาใส่
ถามเจ้าตัวเขาให้การแบบนี้ว่าที่คิดทำเงินปลอมขึ้นมาแบบนี้
เพราะว่าพิษโควิดเดิมทีก่อนหน้านี้เคยเปิดโรงพิมพ์
ก็เลยมีเครื่องพิมพ์เครื่องปริ้นไงค่ะ
ก็รับนะคะรับงานให้กับลูกค้าในพื้นที่แต่ว่าช่วงหลังหลังเนี่ย
มันไม่มีงานแล้วมันก็ไม่มีเงินด้วยไม่รู้จะทำยังไงล่ะค่ะ
ก็เลยไหนตัวเองก็เป็นโรงพิมพ์แล้วก็พิมพ์แบงค์ปลอมมาใช้เองซะเลย
และก็เอาไปใช้ในตู้เติมเงินได้ด้วยอ่า
เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวนะคะแล้วก็ของกลางส่งพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีต่อไปล่ะค่ะ ตู้เติมเงินพวกนี้ยังไง
เขาก็มีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วหาตัวไม่ยากว่าใครเป็นคนมาใส่เอาไว้นะคะ